พูดถึงทางภาคใต้แล้วนะคะก็ยังคงมีความไม่สงบเกิดขึ้น
ที่นราธิวาสค่ะมีคนร้ายดักซุ่มสองจุด
เพื่อกราดยิงถล่มรถตำรวจสพศรีสาคร
และมีการคว่างระเบิดเพลิงซ้ำด้วยนะคะ
ทำให้เหตุการณ์นี้มีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนายแล้วก็บาดเจ็บอีกสองนายค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีของคืนวันที่หกมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพศรีสาครได้รับแจ้งจากรถตำรวจสายตรวจ
ว่าถูกคนร้ายดักยิงถล่มและคว่างระเบิดเพลิง
ทำให้รถเสียหลักตกข้างทางไฟไหม้พังเสียหาย
ที่ถนน สี่ศูนย์หกศูนย์ บ้านตะโละในตำบลสากอค่ะ
มีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนายคือสิบตำรวจเอกบุญจรรย์สงทิพย์
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม
แล้วก็ยังมีตำรวจได้รับบาดเจ็บสองนายนะคะ
คือร้อยตำรวจตรีประมวลแก้วกุ้งรองสารวัตรป้องกันและปราบปราม
แล้วก็สิบตำรวจโทชินนุพงศ์ชุมสุวรรณ
โดยหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็รีบเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจโทรณสินผู้สาระ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าก็รีบลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ทหารด้วยนะคะ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นเนี่ยเพราะว่าคนร้ายดักซุ่มยิงสองจุด
โดยจุดแรกอยู่ห่างจากโรงพยาบาลศรีสาครหนึ่งกิโลเมตร
มีร่องรอยคนร้ายประมาณห้าคน
ห่างไปอีกประมาณห้าสิบเมตรนะคะอันนี้เป็นจุดที่สองซึ่งคาดว่า
จะมีคนร้ายมาดักซุ่มอยู่ประมาณห้าคน
โดยพบปลอกกระสุนปืนทั้งสองชนิดกว่า ห้าสิบ นัดค่ะ
รวมสองจุดเนี่ยพบปลอกกระสุนนับร้อยปลอก
เยื้องจากจุดนี้ไปไม่ไกลยังพบรถกระบะของตำรวจที่ถูกยิงถล่ม
มีร่องรอยถูกไฟไหม้จากระเบิดเพลิงได้รับความเสียหาย
นอกจากนี้ยังมีร้านค้าที่สร้างเป็นเพลิงขายเสื้อผ้ามือสอง
ก็ถูกไฟไหม้เสียหายเหมือนกันนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ตำรวจโทชิสนุพงศ์เนี่ยขับรถสายตรวจมาพร้อมกับร้อยตำรวจตรีประมวล
และสิบตำรวจเอกบุญจรรย์เพื่อจะลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
โดยเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลศรีสาครก่อน
และกำลังขับรถมุ่งหน้ากลับโรงพักนะคะ
ขับออกมาได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ก็ไปถึงจุดแรกที่คนร้ายเนี่ยดักซุ่มอยู่

ขับมาได้อีกเพียงห้าสิบเมตร
มีคนร้ายดักซุ่มอยู่ในจุดที่สอง
แล้วใช้ปืนสงครามยิงถล่มซ้ำ

ทำให้รถเสียหลักแล้วพุ่งตกข้างทาง
จากนั้นสิบตำรวจโทชิสนุพงศ์และร้อยตำรวจตรีประมวลออกจากรถค่ะ
ใช้ปืนประจำกายยิงตอบโต้คนร้าย
ทำให้กลุ่มคนร้ายหลบหนีไป
แต่ว่าสิบตำรวจเอกบุญจรันถูกเพลิงคลอกเสียชีวิตคาซากรถสายตรวจเลยนะคะ
ซึ่งศพของสิบตำรวจเอกบุญจรรย์นะคะ
ก็จะถูกเคลื่อนไปที่วัดพุทธภูมิจังหวัดยาลา
ประกอบพิธีรดน้ำศพแล้วก็ตั้งบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
สาเหตุเบื้องต้นตอนนี้นะคะ
ยังอยู่ที่เรื่องของการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะ